ขุนเอ๊ะลงหน้า ทอง ใช่ใช่ณหน้าทองเออ
นี่มันทั้งตัวเลยนะใบตอง

ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของคุณ
เพชรตียาภาที่เธอนั้นลงทุนไปทำพิธีมูเตลูตามความเชื่อด้วยการลงณหน้าทองคำค่ะปกติทั่วไปก็จะลงอะ

เออประมาณนั้นนะเพื่อความได้สิริมงคลนะคะ

หน้าท้องมากเท่าไหร่ยิ่งปังไม่หยุดคุณผู้ชมค่ะ
ลงมากสวยมากลงมากโชคดีมากแบบนี้
โดยในวันนี้นะคะจะมีการแข่งขันรอบชุดประจำชาติทางออนไลน์ โอ้สวยนะ
โดยมีผู้เข้าประกวดจากทั้งหมดนะ แปดสิบหก ประเทศทั่วโลกค่ะ
แล้วก็น้ำเพชรนะของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ชุดนี้สวยแบบนี้นะคะมาในธีมที่ว่านางสุวรรณมัจฉา

เทพธิดาแห่งท้องสมุทรคุณผู้ชมค่ะ
ออกแบบแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสุวรรณภูมิแผ่นดินทองของไทยค่ะ
ประดับประดาษด้วยธีมสีทอง
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะเห็นชุดนี้กันแล้ว
ไทยแลนด์สู้ค่ะลงทุนขนาดนี้

มงต้องลงหัวแล้วจ้าน้ำเพชรจ๋า

ใช่ค่ะเวทีเขาดาวมงดราม่าไม่สนใจนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก้าวต่อไปค่ะเชียร์น้ำเพชรดีกว่า
ใช่ก็เชียร์คนไทยเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
เธอก็มีความฝันเนาะอยากจะทำตามฝันนะคะ